ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันต่อนะคะ ที่จังหวัดสงขลา มีคนขับรถตู้โดยสารสายยะลาหาดใหญ่
เขาก็ขับรถของเขามาอยู่ดีแล้วปรากฏว่ามีรถเก๋งคันหนึ่งขับตีคู่มา
ขับตีคู่อย่างเดียวไม่พอยิงใส่ด้วยแล้วยิงใส่ถึงสามนัดแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
คนขับรถตู้เนี่ยถูกยิงเข้าที่คนขาจนบาดเจ็บค่ะ
นี่แหละค่ะ เมื่อสักครู่คือคลิปที่ผู้โดยสารที่เขานั่งมาในรถตู้สายยะลา ดอนยางหาดใหญ่เนี่ย
หมายเลขทะเบียนขอไข่ททหารเจ็ดสี่แปด
หนึ่งสงขลาใช้อาวุธปืนยิงใส่คนขับรถตู้ถึงสามนัดเนี่ยนะคะ
จังหวะที่ตีคู่ กระสุนเข้าที่โคนขาขวาจนบาดเจ็บก่อนที่รถเก๋งคันก่อเหตุ
จะขับหลบหนีไปค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายเอเชีย
พื้นที่หมู่สี่บ้านควนจงตำบลนาม่อมอำเภอนาม่อมฝั่งขา
เข้าหาดใหญ่นะคะตำรวจสพนาหม่อมลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็พบรถตู้โดยสารจอดอยู่ริมถนนที่ประตูด้านขวาคนขับ
มีรอยกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มม ยิงใส่ถึง เอ่อ ยิงใส่หนึ่งนัดนะคะ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนคือนายฮอลาฮุดดีนยานยะ
คนขับรถตู้ที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ค่ะ เพราะว่ากระสุนเนี่ย
เข้าที่โคนขาด้านขวาเจ้าของคลิปที่เป็นคนบันทึกภาพเหตุการณ์เนี่ย
เล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุรถเก๋งคันที่ก่อเหตุขับตีคู่มา
ก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้รู้จักเลย
แล้วไม่ได้มีการไปขับปาดหน้ากันมาก่อนแต่อย่างใดนะคะ
รถตู้เนี่ยมาจากยะลาตามปกติแล้วก็มีเพื่อนที่เป็นคนขับรถตู้คิวเดียวกัน
นั่งมาด้วยสี่คนจังหวะที่ขับตีคู่กันมา
รถเก๋งเขาลดกระจกลงค่ะเมื่อเห็นดังนั้นคนขับรถตู้จึงลดกระจกลงบ้าง
ถามว่ามีอะไรไหมก็เลยถูกคนขับรถเก๋งยิงใส่ทันทีสามนัดนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจตรวจสอบทะเบียนรถเก๋งคันนี้ค่ะ
และพอจะทราบบ่อแสแล้วอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่ม
แล้วก็เรียกผู้ครอบครองรถมาสอบสวนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่
หรือว่าใครเป็นคนขับคาดว่าน่าจะขับหลบหนีเข้าตัวเมืองหาดใหญ่นะคะ
ทางตำรวจก็วิทยุสกัดแต่ยังไม่พบ ส่วนสาเหตุทางพนักงานสอบสวนสภ.นาหม่อม
ก็จะสอบสวนคนขับรถตู้อีกครั้งว่าเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า
ที่อาจจะมีการขับรถปาดหน้ากันมาหรือมีเรื่องอะไรกันมาก่อน
โดยทางชุดสืบสวนของสภนาหม่อมชุดสืบสวนภาคเก้า
และชุดสืบสวนภูธรจังหวัดสงขลาลงพื้นที่เพื่อเร่งติดตามรถเก๋งคันที่ก่อเหตุแล้วค่ะ